ไปที่ชนบุรีหน่อยรถบัสโดยสารคันนี้ไปรับผู้โดยสารจากนครพนม
ทีนี้จะไประยองพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งปรากฏว่าเสียหลักฮะ
เดา ว่าเขาสงสัยว่าคนขับน่าจะหลับใน ทุบกระจก เลย
ตกข้างทางแล้วไปอัดกับกำแพงอะ
คุณผู้ชมฮะเสียชีวิตสองเลยเหตุการณ์นี้ครับ
เกิดขึ้นช่วงสายเมื่อวานนี้ครับสิบโมงครึ่ง
ตรงนี้คือถนนสายสามสามหนึ่งขาเข้าแยกเกษมพลตะบนห้วยใหญ่จังหวัดชนบุรี
เป็นรถบัสโดยสารสายนครพนมระยองของบริษัทชาญชัยทัวร์
หน้ารถก็อัดกำแพงคอนกรีตอยู่เลยอะ
กั้นแนวเขตมอเตอร์เวย์สายเจ็ดห้องคนขับและที่นั่งโดยสารพังเสียหายครับ
เบื้องต้นเนี่ยพบผู้เสียชีวิตสองคนเนี่ยที่ลำเลียงมาเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองคนติดอยู่ในซากรถ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้อุปกรณ์ตัดทางนะนำคนเจ็บ
ซึ่งเป็นผู้ชายออกมาแล้วก็ส่งโรงพยาบาลไป
จากคนเจ็บพอไปดูข้างในซากรถมีผู้เสียชีวิตสองคน
แต่ทราบชื่อแค่คนเดียวคือคนขับชื่อว่าคุณสำเริงสารีผลอายุห้าสิบสามปี
ส่วนอีกคนนึงยังไม่ทราบชื่อครับคุณผู้ชมฮะ
สอบสวนทราบว่ารถบัสคันนี้ไปรับผู้โดยสารจากนครพนม

แต่มาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยสันนิษฐานว่าคนขับหลับในครับ
รถก็เลยเสียหลักพุ่งตกข้างทาง
นำมาซึ่งความสูญเสียในครั้งนี้
ส่วนคนเจ็บอีกสองคนที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล